ไปดูรายเดอร์ดีกว่าคุณผู้ชมสร้างตำนานครับส่งได้หมดไม่สนของเล็กของใหญ่ฮะ
โอ้โห งั้น งั้น งั้นงั้นภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ ชิ้นใหญ่ไหมล่ะ อะเดี๋ยว เดี๋ยว
รเดอร์ไทยส่งไม่ ได้ อ่า อ่าดอมไร เดอร์ เขา ใช้ยานพาหนะอะไร แล้วดวง อาทิตย์น่าจะแรงด้วยนะ แดด เปรี้ยงเลย เออ
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ เอามอเตอร์ไซค์ไปส่งให้ลูกค้าครับ แล้วเขาเอาอะไรไปส่ง
จริง เนี่ยถนนรัตนาธิเบศอำเภอบางบัวทองครับที่นนทบุรี เออ
คนที่ขับนี่ขับเขาเรียกว่าขนานมาเลยนะ แล้ว ก็ถ่ายไว้ด้วย อ่า เออ
พี่เอาไปจริงเหรอพี่ขนไปอย่างนี้จริงเหรอ อะแล้วพี่ดอมจะให้ผม
ขี่มอไซค์ส่งรถกระบะครับ เออ หน้ามันไม่ลอยเหรอ นั่นก็เกินไปหน่อย โอ้
แต่การทรงตัวเขานะลดอยู่นะพี่ถ้างั้นนะ balance น้ำหนัก
แต่มีเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งมาคอมเมนต์ด้วยนะ
บอกรายเดอร์คนนี้คนนี้และคันนี้เลยมารับมอเตอร์ไซค์
คันนี้แหละที่ร้านของเขาเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ย
ส่งมอเตอร์ไซค์มาที่ร้าน แต่สุดท้ายประเมินแล้วว่าไม่ซ่อมดีกว่า อ่า
ลูกค้าคนนั้นก็เลยจ้างรายเดอร์ให้มายกมอเตอร์ไซค์กลับไปส่งเขา
เข้าใจไหมพี่น้ำแข็ง เข้าใจเข้าใจนึกออกคือไม่ยอมซ่อมอะไม่ยอม
มอเตอร์ไซค์กับที่ร้าน ไม่ซ่อมอาจจะประเมินแล้วไม่ซ่อมดีกว่า คลิปนี้สองล้านวิวนะ
หนึ่งในวิวนั้นน่ะเป็นตำรวจ ตำรวจมาดู ก็แน่นอน สิ
ตำรวจมาดูบอกเออเข้าใจนะเข้าใจครับว่าเป็นรายเดอร์
เข้าใจว่า อ่า ต้องต้องส่งของแหละ แต่เออแต่พี่ไรเดอร์ครับ
ผมเป็นตำรวจอะผมก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย อ๋อ
ก็เรียกรายเดอร์ในคลิปเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาครับบรรทุกสิ่งของไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์
และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงก็เปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทนี่ไงคุณผู้ชมภาพทางซ้ายเนี่ย อืม
กฎกระทรวงกำหนดไว้ว่ารถจักรยานยนต์ให้บรรทุกของไม่เกินห้าสิบกิโลกรัม หรือบรรทุกคนไม่เกินจำนวนที่นั่ง
แต่ให้นั่งซ้อนท้ายได้เพียงคนเดียวคุณผู้ชมฮะนี่ เออ โอ้โฮ ครับ
เวลาที่พี่รายเดอร์เองโดนจ้างมาพี่รายเดอร์ เองก็ต้อง ดูสิ ก็ต้องดู งานหน่อยนะใช่
เพราะว่าโดนปรับนะพี่รายเดอร์ต้องปรับอ่ะจะต้องไปเรียกเก็บกับลูกค้าที่จ้างหรือยังไงเนี่ย